ดูอีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ
เวลาไปต่างจังหวัดไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเลนที่วิ่งเนี่ยมันเป็นวันเวย์
คือทางไปก็ทางเดียวทางสวนก็ทางเดียว

คือเอาง่ายมันต้องขับตามกันอย่างเดียวแซงกันไม่ได้
ทีนี้ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งคุณผู้ชมเขาแซง
แน่นอนพอแซงออกมาเนี่ยมันคือการวิ่งเจอหน้ากัน

แซงแล้วยังไม่พอแซงตรงทางโค้งอีกคุณ
อันตรายคูณสองเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
โอ้โหเสียงกรี๊ด
ดีนะที่คันที่เขามีกล้องเนี่ย
เขามาไม่เร็วมากแล้วก็เบรกทัน
คือคือคันนี้จะตกถนนอยู่แล้ว
เพราะกระบะแซงเข้าไม่ได้แน่นอนมันมีรถอยู่ที่เลนทางซ้ายเนี่ย
คือถ้าคันนี้ไม่หยุดเนี่ยประสานงานเลยนะคะ

แซงโค้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกี่เลนก็ไม่ควรแซงอยู่แล้ว

ยิ่งเป็นเลนเดียวแบบนี้ก็ยิ่งไม่ควรแซงเป็นอันขาดเลยคุณผู้ชม
กล้องหน้ารถของผู้ที่เขาเกือบจะประสบอุบัติเหตุ

ช่วงการก่อสร้างขยายถนนระหว่างดอยคามา
ไปจนถึงเขาขุนเขาพวถนนสายแม่สอดตากนะคะ
อยู่ในเขตตำบลพวอำเภอแม่สอดค่ะ

คนในรถเนี่ยกรีดร้องกันคือคิดว่าน่าจะชนแน่แล้วอะ
กรี๊ดกันแบบว่าสิ้นสติเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสิทธิชัยธนวัฒน์ค่ะ
เขานำคลิปภาพเหตุการณ์นี้มาโพสต์
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลน
กำลังขับรถมาพร้อมกับครอบครัว
อยู่มีรถกระบะคันที่เห็นในคลิปนี่แหละ
แซงรถคันหน้าของตัวเองมาด้วยความเร็ว
เขาเลยรีบเหยียบเบรกกระทันหัน

ก็เลยทำได้แค่เกือบชนประสานงาเคราะห์ดีจริง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมีผู้บาดเจ็บแน่นอน
จากนั้นพอเบรกแล้วเนี่ยนะคะคนขับรถกระบะก็เลี้ยวซ้ายกลับเข้าเลนตัวเองแล้วก็ขับรถไปทันที

ต่อมามีคนในโลกโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ

ต่อว่าไปตำหนิคนขับรถกระบะที่ขับรถประมาทมาก
แล้วก็บอกให้เจ้าของคลิปเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะเลยนะ
เพราะว่าอยากที่จะให้เหตุการณ์นี้เป็นทั้งอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติให้คนขับรถทุกคนด้วย
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
แล้วก็อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเหมือนสองคันนี้นะคะ
โดยถนนช่วงนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายถนนตั้งแต่ดอยคามาถึงขุนเขาพะวอ ระยะทางประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ ถือเป็นการจราจรสุดอันตรายเลย เพราะว่าช่องทางเบี่ยงก็เยอะ แบ่งพื้นที่การก่อสร้างก็แยะ รถก็ต้องมาวิ่งสวนทางกันแบบกระชั้นชิดแบบนี้
และที่ผ่านมาอุบัติเหตุก็เกิดบ่อยครั้งด้วย
ใครจะไปเส้นทางนั้นระมัดระวังกันให้ดีเป็นพิเศษนะคะ